ดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะสะเทือนความรู้สึกของผู้หญิงไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
กรณีที่แฟนสาวธอมก็คือธอมไปทำร้ายร่างกายอดีตแฟน

คือหน้าปากบวมตาบวมเห็นสภาพแล้วใช่ไหมค
คือตอนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเลือดตรงนี้เต็มไปหมดเลย

ทีนี้มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การกรณีที่เกิดขึ้น
นอกจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิง
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะคลิปต้นเรื่อง
อกจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงแล้ว
คำถามคือผู้ชายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ตั้งสามสี่คนทำไมไม่เข้าไปช่วยผู้หญิงที่เขาโดนกระทำ

แต่ท้ายที่สุดคนที่ไปห้ามปลามไปช่วยคือผู้หญิงด้วยกัน
เดี่ยวสีดำที่เดี๋ยวจะให้เห็นในคลิปนี้นะคะ
คือแต่ตอนที่ไปช่วยเธอน่วมแล้ว
สภาพคือคลานแล้วร้องขอชีวิตแล้ว
สุดท้ายแฟนธอมก็ไม่ยอมขี่รถจักรยานยนต์
กะว่าจะพาผู้หญิงคนนี้กลับไปด้วยกัน
เธอไปงานเลี้ยงลักษณะคล้ายว่าไปงานเลี้ยงฉลองครบรอบเจ็ดปีหรือเปล่าที่เขาคบกันได้ประมาณเจ็ดปีเนี่ยนะคะ ดื่มนิดหน่อย
นิดหน่อยกับเพื่อนคอนโดของเพื่อนปรากฏว่าแฟนธอมเนี่ยเมา
ผู้หญิงเนี่ยคือพยายามที่จะเปิดโทรศัพท์
เอานิ้วไปสแกนหน้าจอสแกนเข้าไปได้
แต่ปรากฏว่าพอจะเข้าไปดูไลน์
เข้าไปไลน์ไม่ได้เพราะแอปพลิเคชันไลน์เดี๋ยวนี้เขาก็มีล็อก

รหัสด้วยคำถามเกิดขึ้นในหัวว่าทำไมต้องเปลี่ยนรหัส
ทีนี้เขาก็เลยปลุกธอมให้ตื่น

ผู้หญิงก็เริ่มมีอารมณ์แล้วล่ะเริ่มมีอารมณ์แล้ว
แต่จังหวะที่เขาไปขอกุญแจรถเนี่ยนะ

อมเนี่ยก็พยายามที่จะทุบตีทำร้ายร่างกายผู้หญิงเองก็บอกว่า
ก็ไม่ได้ยอมนะคือตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีสติที่จะ
ร้องขอชีวิตคือสู้อย่างเดียวค่ะสู้ให้ถึงที่สุด
เอาล่ะนี่ไงนี่ไงผู้หญิงสายเดี่ยวสีดำมากับแฟนผู้ชาย
มาบอกว่าไปทำเขาทำไม
เนี่ยชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมต้องรอให้สายเดี่ยวสีดำนี่นะคะ
ถึงมามาช่วยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เดินเข้ามา

คนที่ผู้ชายที่สวมเสื้อยืดสีดำที่เดินตามมา
ผู้หญิงคนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปสัมภาษณ์ถึงที่เลยนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวแพรวดาวศิวะภูวดลพิทักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เธอก็คือปรากฏในคลิปวิดีโอก็คือสีดำเนี่ยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างกำลังจอดรถรออยู่ที่ลานจอดรถ
ได้ยินเสียงสุนัขเห่าแล้วก็หอน
ที่มีกำแพงติดกับลานจอดรถเธอกับแฟนนุ่ม
ก็เลยมองลอดรูกำแพงไปไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่เธอเห็นปรากฏตรงหน้าก็คือภาพนี้เลย

กำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิงบริเวณลานจอดรถรถจักรยานยนต์

น่าจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงคือคลานไปนะ
คลานไปที่ประตูเพื่อที่จะไปช่วย

ผู้ชายสองสามคนเนี่ยนะคะ

เขายกมือขึ้นด้วยนะเหมือนกวักมือเรียกแบบนี้

หญิงเสื้อดำบอกว่ามองลอดรูไปไปเห็นอันนี้
ก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามากับแฟนนุ่ม
ค่ะตอนที่ช่วงที่เดินมาเนี่ยนะคะ
คือเขาตัดสินใจพูดคุยกับแฟนหนุ่มของเขาก่อนนะ
เขารู้ว่าแฟนหนุ่มของเขาเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างร้อน
เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะฉันเป็นผู้หญิง

ส่วนเธอเนี่ยที่อารมณ์ร้อนเนี่ย
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายเหตุการณ์ไว้ให้ฉันสิเนี่ย

คำถามแรกเขาถามเลย
ไปทำร้ายผู้หญิงทำไมไม่เห็นเหรอเขาบาดเจ็บขนาดนี้แล้ว

นี่เป็นการชี้หน้าแล้วก็ต่อว่าไปแบบนี้นะคะ
หล่อก็ตอนแรกก็ยืนอยู่นะและถอยหลังไป

แล้วก็ไปนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์
หญิงสาวที่บาดเจ็บก็พยายามคลานนะ
คลานผ่านไปที่บริเวณทางเข้าหอพัก
และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถ้าคุณผู้ชมเห็น
จะเห็นว่าคนที่ชื่อฟางซึ่งเป็นผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย

ก้มกราบผู้หญิงที่สวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำคนนี้เลย

ก้มกราบเลยก้มขอบคุณกราบแบบนี้เลยนะคะ
ในขณะนั้นคุณแพรวดาวก็บอก
ตัวเองก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ
ก็เลยให้แฟนขี่แฟนขี่รถจักรยานยนต์อ้อมมาที่หอหน้าหอพัก
เพื่อห้ามปรามไม่ให้สาวหล่อทำร้าย

ซึ่งสรุปสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะ
ผู้ชายซึ่งอยู่ในประตูก็ออกมาได้
นางสาวแพรวดาวก็ต่อว่า
สาวธอมคนนี้ก็ช่วยเหลือน้องฟางขอ

คนที่ได้รับบาดเจ็บช่วยน้องฟางได้
ส่วนสาวธอมคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่สักพัก
พูดคำว่าขอโทษ

ใช่ ฟังเสียงคุณแพรวดาวเล่าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เราก็คุยกับแฟนแล้วว่า

ให้แฟนถ่ายคลิปให้อย่าทำร้ายเขา
เรารู้ว่าแฟนเราใจร้อนเราก็เลยบอกว่าอ่า

ให้แฟนระวังหลังให้เอิญหน่อย

พูดที่จะพูดกับมันเราเราห่วงคนตรงหน้าเรามากกว่าแล้วน้องเขาก้มกราบอื่นด้วย
สิ่งที่คุณแพลวดาวพูดนี่ก็เป็นการตอบคำถาม

เพราะว่าชาวเน็ตเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมผู้ชายแท้เป็นแฟนคุณแพลวดาว

ก็เป็นการตอบคำถามว่าแฟนเธอใจร้อน
คือเขารู้นะว่าแฟนเธอใจร้อนก็เลยออกหน้าเอง
เอาล่ะแต่คุณแพลวดาวบอกว่าก็ยอมรับนะว่ารู้สึกแปลกใจ
เนื่องจากว่าตอนนั้นแม้จะเป็นช่วงเวลาตีหนึ่ง
แต่ว่าบริเวณโดยรอบของหอพักที่จะเป็นจุดเกิดเหตุ
รายล้อมไปด้วยสถานบันเทิงร้านอาหารคนแถวนั้นเอง
มามุงดูแต่กลับไม่มีใครเข้าไปช่วย

แต่อีกมุมหนึ่งเธอก็เข้าใจนะคะ

ก็เพราะแถวนั้นคือจริงแล้วก็เป็นย่านหลังมหาวิทยาลัย
หอพักเยอะมีนักศึกษาเข้าไปพักเป็นจำนวนมาก
เรื่องแบบนี้ก็คือลักษณะเชิงชู้สาวเนี่ย
แฟนตีผัวผัวตีเมียให้มีให้เห็นบ่อย
คนเขาก็เลยอาจจะชินตาแล้วก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเนี่ยนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวผู้ชายเสื้อส้มทำไมถึงไม่ออกมามาช่วย
ผู้ชายเสื้อส้มเขาได้โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงเรื่องนี้นะ
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าหอที่เขาอยู่

หอที่เขาอยู่คือต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าออก

เขาก็เลยออกมามาช่วยผู้หญิงไม่ได้

เห็นว่าเขาพยายามจับประตูแล้วก็เปิดประตูเหมือนกัน

เขาชี้แจงแบบนั้นนะก็ต้องฟังเขานะ

จังหวะที่เปิดประตูได้แล้วก็ยืนอยู่ก็พยายามเชื่อนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูที่สนพหนโยธินตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ธอมไม่ได้ติดต่อมาที่พนักงานสอบสวน

พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เดินทางมาที่สนพหนโยธินนะ
เพื่อมาติดตามความคืบหน้าของคดี
พร้อมกับยืนยันว่าขณะนี้
ได้เรียกสอบพยานไปแล้วสามปาก
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายผู้เสียหายว่าที่สุดแล้ว
แพทย์เองลงความเห็นว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
บาดเจ็บสาหัสคือมีองค์ประกอบอยู่

หนึ่งในนั้นก็คือต้องพักรักษาตัวนานกว่า ยี่สิบ วันนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าแพทย์ลงความเห็นว่าบาดเจ็บสาหัส
พนักงานสอบสวนจึงจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกับผู้ก่อเหตุ
วันนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานไปก่อสาร
อนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว

เพราะทางผู้ก่อเหตุมีพฤติการหลบหนี
และไม่เข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่หลังเกิดเหตุ
คือสาวธอมคนนี้แล้วก็คนที่ชื่อว่าฟาง
ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนสุโขทัย
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
คบกันมาเจ็ดปีกับสิบเอ็ดเดือนแต่เจ็ดปีนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คุณฟางบอกว่านี่ครั้งแรกนะที่สาวธอมลงมือกับเธอแบบนี้เนี่ย
ส่วนพฤติการหลบหนีของเขานี่ตำรวจพิจารณาจากกรณีที่ไปตามหาที่บ้าน

สรุปสุดท้ายแล้วตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะไปหลบอยู่ที่บ้านของคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

แต่ตำรวจบอกว่าไม่ออกหมายเรียกออกหมายจับไปเลย ค่ะ